อยู่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะครับ
ลากคอไอ้หื่นฆ่าข่มขืนสาวใหญ่
ผู้ก่อเหตุเป็นคนงานก่อสร้างที่อยู่ห้องเช่าใกล้นะครับ
ช็อกเพิ่งจะมากราบแม่ในวันแม่นะครับ
ปรากฏว่ารุ่งขึ้นมาหาอีกครั้งเพื่อพูดคุยธุระ
เคาะประตูห้องอยู่นานนะครับไม่มีเสียงตอบ
เอกใจเดินอ้อมไปด้านหลังไปเจอชายชะกันสวนทางออกมา
ตัวลูกชายรีบเข้าไปดูในห้องเห็นภาพสลด
แม่โดนรัดคอฆ่าเปลือยและสิ้นใจแล้ว
โทรแจ้งตำรวจระดมกำลังปิดล้อมพื้นที่ล่าคนร้าย
ก่อนจะตะครุบตัวคนงานก่อสร้างที่ก่อเหตุไว้ได้
แล้วก็นี่เป็นช่วงเวลาของการนำคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสภาพ
เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิต
และชาวบ้านตะโกนสาบแช่งและพยายามจะรุมประชาธรรมนะครับ
นี่เป็นนาทีที่ญาติผู้ตายและชาวบ้านกรูกันจะเข้าไปรุมประชา
นายวิสุทธิ์ฝอยทัพทิมผู้ต้องหา
ขณะที่ถูกตำรวจสพเมืองราชบุรีคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสภาพ
จากเหตุฆาตกรรมนางธนวัฒน์ฤทธเดชอายุ ห้าสิบห้า ปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องเช่าเล็กที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบลสามเรือน
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่รับแจ้งก็เข้าตรวจสอบ
พบสภาพผู้ตายไม่สวมเสื้อผ้าที่บริเวณลำคอและข้อมือ
มีร่องรอยเขียวช้ำใบหน้ามีบาดแผล
บริเวณอวัยวะเพศมีร่องรอยถูกข่มขืน
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ภายในห้องนะครับยังพบสก๊อตเทปใสที่ถูกใช้แล้ว

พบชุดชั้นในของผู้ตายเปื้อนเลือดและเชือกไนลอน
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
สอบปากคำนายต้นนามสมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปี

ก็ให้การว่าปกติลูกจะสลับสับเปลี่ยนกันมาหาแม่เกือบทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุการณ์ช่วงสายที่ผ่านมา
คือสายของวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับ
ได้มาหาแม่ที่ห้องเช่าเพื่อจะพูดคุยธุระ
หลังจากที่วันที่ สิบสอง สิงหาคม

แล้วก็ซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มาให้เป็นของขวัญให้แม่นะครับ
แต่พอมาถึงห้องก็เคาะประตูห้อง

ในห้องมีเสียงกุกกักกุกกักแต่ไม่มีเสียงตอบรับ

เดินอ้อมไปดูด้านหลังของห้อง
พบชายชะกันคนหนึ่งเดินสวนออกมาจากห้องน้ำด้านหลังของห้องเช่า

พบว่าแม่เสียชีวิตในสภาพเปลือยกาย

แล้วก็ติดตามตัวคนร้ายนะครับ
กระทั่งตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
อาศัยอยู่ห้องแบ่งเช่าใกล้กับห้องของผู้ตาย
ห่างกันไปแค่ประมาณ๑๐๐เมตร
ลักษณะตรงตามที่ลูกชายผู้ตายเดินออกมาจากห้องที่เกิดเหตุ
แล้วก็สวนทางกันเห็นพอดีจำหน้าได้นะครับ
นำตัวมาสอบสวนทราบชื่อว่านายวิสุทธิ
ฝอยทัพทิมอายุ ยี่สิบเก้า ปี

แวกใกล้เกิดเหตุได้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นนะครับ
สอบสวนก็ยอมรับสาภาพว่าเป็นผู้ลงมือ

และเห็นว่าผู้ตายอาศัยอยู่ห้องเช่าคนเดียว

แต่ผู้ตายนั้นนะครับขัดขืน
ก็เลยพลั้งมือบีบคอจนนางแต้วขาดใจตาย

ปรากฏว่าลูกชายผู้ตายมาเคาะประตูเรียกทำให้ตกใจ
จึงรีบหลบหนีออกมาจากห้องแล้วก็สวนทางกับลูกของผู้ตายนะครับ
ลูกของผู้ตายเขาจำหน้าได้นะฮะก็เลยแจ้งความไว้นะครับ
อันนี้คือเป็นข้อมูลที่ฝั่งคนร้ายให้การกับตำรวจ

แต่ทีนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะ
ไม่เชื่อคำให้การของคนร้ายว่าไม่ได้ข่มขืน
ใช่ค่ะเพราะว่าก็มีการนำตัวไปทำแผนไปชี้จุดนี่แหละค่ะ
ทีนี้ระหว่างที่นำตัวไปทำแผนนะคุณสืบสกุลเนี่ยดูสิคะ
ต้องรีบนำตัวผู้ที่ก่อเหตุออกจากพื้นที่ขึ้นรถยนต์
แล้วก็ไปคุมตัวไว้ที่สพเมืองราชบุรี
แล้วก็มีการดำเนินคดีในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวและฆ่าผู้อื่น
แต่ทีนี้ตำรวจเขาเค้นสอบไงสอบหนักเลย
ท้ายที่สุดผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพว่าได้ข่มขืนเหยื่อด้วย
ใช่ครับตำรวจก็อยู่ระหว่างรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อประกอบสำนวนส่งฟ้องศาลแล้วก็ลงโทษกันต่อไปนะครับ